ไปดูเรื่องของความเสียหายและเรื่องของจุดอพยพต่างด้วยนะฮะ
คือเรื่องของความเสียหายเนี่ยนะคะก็ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะในพื้นที่จุดโดยรอบหนึ่งกิโลเมตร
จากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะไปไล่เรียงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

รัศมีหนึ่งกิโลเมตรจากจุดที่เกิดเหตุ
มีหมู่บ้านจัดสรรที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดสามแห่ง
แล้วก็มีสถานรับเลี้ยงเด็กหนึ่งแห่ง
อันนี้คือรัศมี๑กิโลเมตรโดยรอบ

ห่างจากโรงงานเนี่ยโอ้โหไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
เราได้เห็นภาพถ้าดูภาพมุมสูง

ใช่หมู่บ้านนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ตามโรงเรียนต่างด้วยนะฮะ
วัดด้วยชุมชนด้วยโรงงานโดยรอบด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขยิบออกมาเป็นระยะสามกิโลเมตร
มีหมู่บ้านจัดสรรอยู่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองแห่ง
แล้วบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายมีเจ็ดสิบหลังคาเรือน
สถานที่ราชการ สิบสอง แห่ง ปั๊มน้ำมัน สิบ แห่ง

รวมถึงมีสถานรับเลี้ยงเด็กหนึ่งแห่ง
แล้วก็โรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่งนั่นเองนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
เพราะว่าทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ก็คือนายกรสิทธิลาวพันธ์อายุสิบเก้าปี
แล้วมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสามรายนะคะ
กรณีของน้องที่เสียชีวิตอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับ
ก็เป็นบรรเทาสารภัยทนยี่สิบแปดนะครับ

ก็ปรากฏว่าคือเป็นผู้เสียชีวิตรายเดียว
ที่ทางคุณหมอระบุว่าทั้งถูกเพลิงไหม้แล้วก็ถูกแรงระเบิดด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามรายก็เป็นนักดับเพลิงทั้งสิ้นนะครับ
ก็ถูกไฟคลอกนะครับทั้งสามรายเลยแต่ว่าไม่ได้ถูกแรงระเบิดนะฮะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคนอื่นนะครับ
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็มีประชาชนบางส่วน
บาดเจ็บสามสิบสามรายนะครับก็ส่วนใหญ่ถูกของแข็งกระแทก
แล้วก็ถูกกระจกบาดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า ยี่สิบสาม ราย
โรงพยาบาลจุฬารัฐ๑ สี่รายโรงพยาบาลสิรินทรสองราย
โรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิ หนึ่ง ราย แล้วก็โรงพยาบาลสมุทรปราการ หนึ่ง ราย
โรงพยาบาลประมาธิบดีหนึ่งราย แล้วก็โรงพยาบาลบางบ่ออีกหนึ่งรายนะครับ
อันนี้คือในส่วนของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้คนที่ได้รับผลกระทบจนต้องอพยพออกนอกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
มีทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย และในจำนวนนี้เนี่ยก็จะไปที่ศูนย์อพยพ
มีทั้งหมด แปด ศูนย์อพยพนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชม แปด ศูนย์อพยพนี้ไล่เรียงก็จะมีที่อบตบางพลีใหญ่เนี่ยรับ หนึ่งร้อย คน
แล้วก็ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง สองร้อยห้าสิบ คน โรงเรียนคลองบางกระบือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน
แล้วก็ที่สารเจ้าพ่อกรมหลวงคงเพชร สามสิบแปด คน
รวมถึงวัดบางฉลงใน๑๕๐คน
แล้วก็ที่อาคารอเนกประสงค์วัดบางฉลงนอก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
วัดบางพลีใหญ่ใน หกร้อยเก้าสิบสอง คน และวัดราชบูรณะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนนะคะ
เรื่องบรรยากาศภายในศูนย์อพยพที่ประชาชนต้องพักค้างคืน
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามีรายงาน
แล้วก็มีภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ
แต่ว่าก็ต้องยังคงเตือนประชาชนอยู่นะฮะ
ประชาชนที่ทั้งไปอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้ว
หรือว่าไปอยู่ยังบ้านญาติบ้านเพื่อน
ย้ายออกจากพื้นที่รัศมีอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ขอนะฮะขอความร่วมมือท่านอย่าเพิ่งกลับไปยังที่พัก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องตรวจสอบพื้นที่
เพื่อสร้างความปลอดภัยกันก่อนนะครับ
แล้วก็มีการระบุนะฮะว่าเบื้องต้นเนี่ย
กว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างน้อยต้องใช้เวลาอีกสามวันนะครับ